ไปที่จังหวัดสกลนครเพราะว่าไปเจอกับวัดวัดหนึ่ง
ชื่อเนี่ยหวาดเสียวซะละเกิน
ชื่อวัดเป็นอย่างไรเอาไปติดตามที่ป้ายกันเลยครับ
อ้าว วัดเสียวสวาท อันนี้ไม่ได้มาทะลึ่งตึงตังนะมันมีวัดนี้จริงๆอะ อุ้ย โอ้ย
เนี่ยตามป้ายอะวัดเสียวสวาทอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านกลางเจริญตำบลต้นพึ่งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครฮะ
ทีมข่าวของเราต้องบุกไปพิสูจน์ไปให้ดูถึงป้ายวัดเลยว่าเขียนอย่างนั้นจริง
นี่หน้าวัดก็อย่างนี้ประตูทางเข้าวัดน่ะก็เขียนว่าวัดเสียวสวาส
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมันเป็นคำที่แบบว่าเฮ้ยฟังแล้วหวาดเสียวซะละเกิน
มีที่มาที่ไปอย่างไรไปในทางลามกหรือเปล่า

ผมว่าไปถามเจ้าอาวาสเลยดีกว่าจะได้รู้เรื่องรู้ราวกัน
ไปถามพระวีรพงศ์อินทโทโตท่านเจ้าอาวาสวัดท่านบอกแบบนี้ญาติโยมทั้งหลาย
ใจเย็นใจร่มพวกท่องพุทโธธรรโมสังโคเอาไว้ก่อน
แล้วมารู้กันหน่อยว่าเรื่องราวของชื่อวัดเป็นอย่างไร
ท่านพาไปดูในในวัดนะแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
นี่วัดเสียวสวาสที่มาที่ไปเป็นแบบนี้เริ่มต้นที่คำว่า เสียว
เสียว ทำไมต้องมีคำว่าเสียวก่อน
เขาบอกอย่างนี้ว่าที่วัดเนี่ยอยู่ติดกับลำห้วยปลาหาง
ซึ่งมีต้นเสียวต้นเสียวเนี่ยนี่ลักษณะแบบนี้
ปลูกเต็มไปหมดเลยไงมันเลยเป็นที่มาของคำว่าเสียว

มาจากชื่อต้นไม้นะครับแล้วไอ้คำว่าสวาทล่ะ เออมันช่างได้มาพร้อมกันทั้งเสียวทั้งสวาท มาจากไหนอะ
คำว่าสวาสตร์เนี่ยตามศัพท์โบราณนั้นหมายถึงความสุขความเจริญ
ก็เลยเอาคำสองคำเนี่ยมาสื่อความหมายคำนึงพูดถึงพื้นที่วัด
อีกคำนึงพูดถึงเรื่องของความเจริญก็เลยรวมกันเป็นเสียวสวาสตร์
แถวนี้ต้นเสียวเยอะส่วนสวาสคือขอให้มีความสุขความเจริญนั่นเอง
แล้วถามท่านต่อยท่านครับเอาแต่ยุคนี้สมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะ
แล้วถ้ายังจะใช้ชื่อแบบนี้มันจะโอเคเหรอครับท่านครับ
พระท่านบอกแบบนี้ ต่อไปนี้ยังไงก็จะใช้ชื่อนี้ไม่เปลี่ยนอย่างแน่นอน
เพราะชื่อนี้มงคลดีอยู่แล้วแถมยังเป็นจุดเด่นด้วยนะ
ดึงดูดสาธุชนให้มาทำบุญที่วัดไง
บางคนนะอันนี้ท่านเล่าเองนะลงทุนนั่งเครื่อง
เครื่องบินมาทำบุญที่วัดเพราะอยากดู
อยากดูให้เห็นกับตาว่าวัดนี้ชื่อเสียวสวัสดิ์จริงแล้วมีจริง
และอยากรู้ด้วยว่าต้นเสียวมันหน้าตาเป็นยังไง
แล้วทำไมถึงใช้คำว่าเสียวสวาดแบบนี้
ได้รู้กันแล้วนะ มันมีที่มาที่ไปนะเสียวสวาดนะ
เขียวคือต้นไม้สวาสคือ ถูกต้อง ความสุขความเจริญ
ต้นไม้ตรงนั้นแล้วก็ทำให้ที่แห่งนี้มีความสุขความเจริญนะความหมาย